คุณผู้ชมคะหลังจากที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมพวกในกรณีทุจริตเงินของสหกร
ยังเงียบกริบยัง ไม่รู้ว่าพระธรรมชโยท่านอยู่ที่ไหน อืม
ท่านเป็นยังไงเพราะว่าคือทางตำรวจเองเนี่ย
เขามีเดสไลน์ไปแล้วรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เดี๋ยวเดสไลน์นะก็คือสามสิบพฤศจิกายนอยากจะให้พระธรรมชโยมามอบตัว
แต่ในมุมของคณะศิษยานุสิตทางโฆษกของศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ก็ออกมาชี้แจงอยู่เป็นระยะระยะยืนยันว่าพระธรรมชโยยังมีอาการอาภาษณ์อยู่
ไม่ได้หนีไปไหนไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่าจะหนีไป ไหนได้อย่างไร อืม
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมอบตัวเมื่อไหร่
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวพระธรรมชโยหรือเปล่า
ก็เลยเป็นประเด็นกันคนก็เลยรอดูเพราะรายงานข่าวบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย
เพราะพระธรรมชโยไม่มาพบตามหมายเรียกแล้วก็มีหมายจับแล้วด้วย

มันถึงขั้นว่ามีหมายจับสองหมายแล้วอะคือต้องจับแล้วไงแต่ว่าก็มีในมุมของคณะศิษยานุศิษย์
เขาก็มีการส่งข้อความกันเชิญชวนกันมาทำบุญที่วัดพระธรรมกาย
เชิญชวนกันมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมคนก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่า

ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปที่วัดพระธรรมกายก็เข้าไม่ได้
เพราะว่าติดโล่มนุษย์ที่ทางคณะศิษยานุสิตทางลูกศิษย์ลูกหา

พลตำรวจรีชยพลฉัดชัยเดช
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลสี่ก็ได้พูดถึงความคืบหน้านะคะ
หลังจากมีการเจรจากันกับทางตัวแทนคณะศิษยานุสิษย์
และพระลูกวัดของวัดพระธรรมกายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เพื่อขอให้พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเข้ามอบตัว
ซึ่งก็บอกว่าตำรวจยังไม่ได้รับการประสานจากคณะตัวแทนที่เข้าร่วมเจรจา
ว่าพระธรรมชโยจะเข้ามอบตัวหรือไม่
แต่จากการคุยกันนะคะกับทางตัวแทนคณะศิษยานุสิษย์
และพระลูกวัดของวัดพระธรรมกายก็พบว่ามีความเห็นเป็นสองฝ่ายค่ะ
คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากให้พระธรรมชโยมอบตัวนะคะ
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากให้มอบตัวเดี๋ยวทั้งหมดนี้ต้องรอความชัดเจนในวันนี้ค่ะ
เพราะว่าทางคณะศิษยานุสิตเขาประสานมากับทางตำรวจว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยหารือกันอีกครั้ง
และถ้าเจรจามอบตัวไม่ประสบความสำเร็จตำรวจเขาบอกว่าเขามีแผนเอาไว้ละ
เขามีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่ากระบวนการจะเป็นยังไง
ขึ้นอยู่กับทางพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะเป็นผู้สั่งการ
เพื่อวางแผนเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายและนำตัวพระธรรมชโยมาส่งฟ้องศาล
ให้เข้าร่วมประชุมแต่อย่างใดแต่รายงานข่าวก็แจ้งมานะคะว่าวันนี้ล่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
เพื่อเตรียมวางแผนในการปฏิบัติการเข้าวัดพระธรรมกาย
เพื่อนำตัวพระธรรมชโยมาส่งฟ้องศาลตามคำสั่งอายการ
โดยมีการเตรียมแผนหลายแผนนะคะแผนหลักแผนสำรอง
เพราะว่าที่ผ่านมาครั้งแรกเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเจอกับกำแพงมนุษย์ที่เกิดจากลูกศิษย์
ซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าปัญหาตอนนี้เนี่ยคืออะไรคะปัญหาตอนนี้คือ
ยังไม่สามารถขอหมายค้นได้เพราะไม่รู้ที่อยู่ที่แน่ชัด
ของพระธรรมชโยว่าพักอยู่ตรงจุดไหนของวัดพระธรรมกายกันแน่
คือตอนนี้ไม่รู้พิกัดไม่รู้ที่อยู่ก็เลยขอหมายค้นไม่ได้
ก็เลยเป็นปัญหาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์
วัดพระธรรมกายออกมาปฏิเสธถึงกระแสข่าวนะคะ
ว่ามีการเรียกระดมศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายไปสร้างกำแพงมนุษย์
หรือพยายามข่มขู่และเป็นคู่ขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่รัฐ
แต่ที่คณะศิษย์ศิษยานุสิษย์เนี่ยเดินทางไปที่วัดก็เพื่อต้องการไปปฏิบัติธรรมตามปกติ
คือที่ต้องออกมาชี้แจงเป็นเพราะว่ามีรายงานนะคะว่า
ในส่วนของวัดพระธรรมกายเนี่ยมีการแจ้งข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของทางวัด
ในข้อความที่ว่ามาวัดกันเถอะพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะมาชมวัด
เราลูกศิษย์วัดมาดูแลต้อนรับให้ล้นวัดกันไปเลย

มีการส่งข้อความถึงกันแบบนี้รายงานข่าวแจ้งแบบนี้

ใช่ทางโฆษกคณะศิษยานุสิตก็เลยยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นการระดมเรียกคณะศิษยานุสิตมาทำกำแพงมนุษย์แต่อย่างใด
เป็นการเชิญไปทำบุญไปนั่งสมาธิไปปฏิบัติธรรมกันตามปกติเท่านั้นค่ะ